เริ่มต้นกันที่ความพร้อมของทีมชาติไทยในการแข่งขันอาเซียนครับ
เกมแรกไม่ง่ายนะครับแม้เจอกับทางตีมอลเลสเต้
ซึ่งดูแล้วชื่อชั้นของเราดูดีกว่าก็ตามครับ
ทีมชาติไทยนะครับจะได้เล่นในบ้านก่อนนะครับในเกมนี้
เมื่อวานครับมิรวรรณรายวัชก็นำลูกทีมลงฝึกซ้อมที่ราชมังคลากีฬาสถานสังเวียนแข่งขันจริงครับ
โดยนัดแรกของกลุ่มบีเกมนี้ทีมไทยนะครับแน่นอนจากการฝึกซ้อม
ทีมงานก็แจ้งเอาว่าก็เน้นเรื่องของการเล่นทั้งเกมรุกเกมรับ ที่จะต้องมีความแน่นอน
รวมถึงให้นักเตะปรับตัวกับสภาพสนามด้วย
แม้ว่าทุกคนนั้นจะเคยสัมผัสบรรยากาศที่ราชมังคลาอยู่แล้ว
แต่ก็ยังมีบางคนที่เพิ่งจะติดทีมชาตินะครับเข้ามา
ก็อยากให้ทุกคนนั้นได้มีความคุ้นชินนะครับแล้วก็อยู่กับบรรยากาศที่เราเป็นเจ้าบ้านให้ได้เปรียบมากที่สุด
เลิมพงศ์เกิดแก้วครับกองหลังกัปตันทีมยอมรับว่ามีความกดดันอยู่บ้างในฐานะแชมป์เก่า
ซึ่งทุกทีมนั้นก็หวังจะชนะไทยเกมแรกก็ไม่ใช่งานง่าย
มอร์แม้ว่าจะใช้ดาวรุ่งเป็นหลักแต่ก็เชื่อว่าจะมีความมุ่งมั่นสูง
หากไทยจะเอาชนะก็ต้องเล่นด้วยความไม่ประมาทครับ
ซึ่งก่อนเกมนั้นจะมีการยืนไว้อะไรให้กับคุณวิชัยศรีวัฒนประภา
ที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์เฮลิคอปเตอร์ตกด้วยครับ
ยังมีโดนีเซียฟิลิปปินส์แล้วก็สิงคโปร์ด้วยครับ
คุณซื้อชาวญี่ปุ่น ก็บอกว่า ไม่แน่ใจนะครับว่า
พูดเล่นหรือว่าติดตลกนะครับสำหรับการให้สัมภาษณ์
บอกว่าเขาไม่รู้มาก่อนว่าไทยจะไม่มีสี่ผู้เล่นตัวหลักนะครับ
ในต่างแดนทั้งกวินทั้งธีรทรทั้งชนะทิพย์แล้วก็ธีรสินนะครับ
รู้สึกผิดหวังที่จะไม่ได้เจอกับนักเตะที่เก่งของไทย
แต่ถึงอย่างไรก็ตามนะครับก็ยังเป็นทีมที่แข็งแกร่งที่สุดในอาเซียน
แต่ถ้าเกิดลูกทีมนั้นสู้เต็มที่ก็หวังว่าจะมีเซอร์ไพรส์เกิดขึ้นบ้างเหมือนกันครับ
ระหว่างทีมไทยกับตีมอร์จะลงสนามในเวลา สิบเก้านาฬิกานะครับ
กัมพูชาชุดสีน้ำเงินเปิดบ้านพบกับมาเลเซียอดีตแชมป์หนึ่งสมัยในปี สองพันสิบ
เกมนี้ครับมาเลเซียนั้นมาได้ประตูนะครับ
แบบบุดหวิดเลยครับเฉินชนะไปได้
จังหวะเปิดมาแล้วก็มงครับ
ลูกโป่งของทางนอชารูนอิตรานนะครับ
นาทีที่สามสิบ แล้วก็ทีมเสือเหลืองนั้นเกือบจะได้ประตูเพิ่มในช่วงทดเจ็บของครึ่งหลังครับแต่ว่า
โมฮัมมาดูซูมาเร่นะครับ ยิงไปชนเสา หนึ่งศูนย์ เพียงพอครับต่อการเก็บสามแต้ม
เวียดนามเนี่ยบุกไปเอาชนะลาวได้ถึงถิ่น สามศูนย์ ครับได้ประตูจากการยิงอันเฉียบขาดของเหวียนกงเฝือ
นาทีสิบเอ็ดนะครับ แล้วก็ช่วงทดเจ็บ ครึ่งแรกนะครับนี่ครับกล้องจับไม่ทันนะครับ
เป็นจังหวะยิงของทางเหงียนอันดุกครับ ตามซ้ำจากลูกชนคานนะครับ เป็น สองศูนย์
แล้วก็ครึ่งหลังครับนาทีที่หกสิบแปดเหวียนก้งไห่ครับปั่นฟรีคิกปิดท้าย สามศูนย์ ครับ
จบนัดแรกเวียดนามเก็บสามแต้มเท่ากับมาเลเซียแต่ว่าประตูได้เสียนั้นดีกว่านะครับ
รวมถึงเมียนมาที่จะแข่งนัดแรกพบกับกัมพูชาในวันจันทร์ที่ สิบสอง พฤศจิกายนนี้ต่อไปครับ